ทีนี้เราก็ต้องมาดูที่ต้นทาง
ว่าน้ำมันที่เราใช้ในการเผาไหม้เนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงบ้าง
ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกระทรวงพลังงาน
เขาก็ไปคุยค่ะกับผู้ประกอบการโรงงานกลั่นน้ำมันเลย
ว่าจะมีแนวทางในการปรับปรุงอย่างไรบ้างนะคะ
โดยผู้ประกอบการโรงงานกลั่นน้ำมันไม่ต่ำกว่า หก รายทั่วประเทศ
ก็มีการหารือร่วมกับกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงาน
จะได้ยกระดับคุณภาพน้ำมันในประเทศ
ห้า หลังจากกรมควบคุมมลพิษเนี่ยมีการออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ปรับปรุงเรื่องของมาตรฐานไอเสียรถยนต์ใหม่
ด้วยการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิง
เป็นการยกระดับการผลิตรถยนต์ให้ได้มาตรฐานนะคะ
เรื่องนี้นางสาวนันทิกาทางสุภานิษฐ์อธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน
ก็เปิดเผยว่าโรงกลั่นส่วนใหญ่ตอบรับแนวทางนี้ไปในทิศทางเดียวกัน
แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่าการปรับปรุงคุณภาพของน้ำมันครั้งนี้
อาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะคะ

ก็เลยไม่สามารถดำเนินการได้แบบทันควันทันทีนะคะ
ซึ่งก็คาดว่าคงต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองปี
ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานสากลที่ใช้อยู่ในหลายประเทศทั่วโลกนะคะ
ซึ่งก็จะช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในเมืองใหญ่ได้
สำหรับตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ยังยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำมันได้

เราก็เลยต้องมาป้องกันตัวเราเองก่อน
คือป้องกันยังไงใส่หน้ากากอนามัยค่ะคุณผู้ชม
จุดขายหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า ชิ้นหนึ่งเนี่ย สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
ที่กระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชมสามารถไปได้เลย
แล้วก็ยังมีหน่วยงานอื่นด้วยค่ะอย่างเช่นปั๊ม
สองหมื่น ชิ้นมาแจกให้กับประชาชนแจกให้กับพนักงาน
เดี๋ยววันนี้ สิบเอ็ด โมงแจก สองหมื่น ชิ้นนะคะ